ส่วนที่ใกล้ตัวเราที่สุดในตอนนี้นั่นคือ
ซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่เวียดนามนะครับ
ก็มีเกมสำคัญนะครับจะแข่งขันในรอบรองชนะเลิศครับ
เจอกับทางไทยซอนนำทีมเจ้าภาพของเวียดนามนะครับ
เป็นครั้งที่เจ็ดคว้าแชมป์หนึ่งครั้งในปี สองพัน
รองแชมป์ปี สองพันสิบสี่ แล้วก็อันดับสามปี สองพันสิบ
ขณะที่ไทยซองนำนั้นแข่งรายการนี้เป็นครั้งที่สี่ครับ
ผลงานดีสุดก็คืออันดับสามในปีสอง

แล้วก็สองพันสิบสามตกรอบแบ่งกลุ่ม
ทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนในถ้วยใบนี้ครับ
ทัวร์นาเมนต์นี้ไทยซองนำทีมเจ้าภาพก็คุมทัพโดยมิเกลโรดิโกอดีตกุนซือทีมชาติไทยครับ
เสริมทัพด้วยการยืมตัวฮอสเซนทาเยบี้ดาวเตะทีมชาติอิหร่าน
เพิ่งจะไปวาดลวดลายในฟุตซอลยุโรปพาทีมคารัสอัลมาตี้คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกของคาซัคสถาน
ก่อนหน้านี้ทาเยบี้เนี่ยมีข่าวนะครับผัวพันกับทาง พี ที บูเวฟมาตลอด
แต่สุดท้ายนั้นเจรจากันไม่ลงตัวและกลายเป็นไทยซอนนำที่ได้ตัวไปครับ
ซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีก็เข้ามาเติมมิติเกมลุกความหลากหลายให้กับทางไทยซอนนำ
แล้วยิงไปแล้วหกประตูโดยเฉพาะการเหมาสองประตูนะครับในเกมชนะอัลดาฟรา
ส่วนรอบแปดทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้ไทยบี้นะครับถือว่าเป็นตัวอันตรายที่นาฟิตอาวาซาร์ต้องประกบเป็นพิเศษ
จึงเป็นการเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่น
มีจังหวะทำประตูแล้วก็เช็คบินเอาชนะอาวาซาไปได้ สี่ศูนย์
แม้ว่าตายีบี้นั้นจะไม่มีชื่อในการทำประตูแต่ก็ป่วนแนวรับของอาวาซาได้ตลอดทั้งเกม
ก็เป็นตัวอันตรายที่แนวรับของ พี ที บูเวฟจะประมาทไม่ได้ครับ
ย้อนไปดูนะครับในปี สองพันสิบสาม นะครับ
เซนตาเยบี้ทำหนึ่งประตูสมัยเล่นให้กับกิติปาซาน
แพ้ทางชมบุรีไปสามต่อสี่ในรอบแบ่งกลุ่มปีสองพันสิบสามนะครับ
ก่อนจะโคจรมาพบกันอีกครั้งในรอบชิง ซึ่งเขาก็ยิงได้หนึ่งประตูครับ
เกมที่เสมอกับชมบุรีหนึ่งต่อหนึ่งก่อนที่ชลบุรีจะชนะด้วยกัน
โดนจุดโทษแล้วคว้าแชมป์เอเชียสมัยแรกและเป็นสมัยเดียวของสโมสรในปีนั้น

พีทีทีบลูเวฟชนบุรีพบกับไทยซอนนำ
แชมป์ลีกฟุตซอลของเวียดนามที่ฟูโถสเตดียม
ในช่วงเย็นวันนี้สี่โมงเย็นห้ามพลาดเลยครับ